เป็นเรื่องที่อาจจะทำให้ทุกคนยิ้มได้
เราจะพาไปดูความน่ารักของแกะค่ะคุณ
แกะตัวนี้อาจจะสูงใหญ่นิดนึง

แต่เดี๋ยวนะดูดีตกลงแกะหรือเปล่า
โอ๊ย ดูดิ

แกงก็คือแกล้งกันนะ
อุ้ยดูดีหน้าเขาด้วยมีเหมือนเขา
ที่เป็นหมวกผ้าเช็ดตัวเนี่ยนะ
ใช่เนี่ยค่ะก็เนี่ยมาถึงจุดนี้แล้วนะ

เขาจะเอาผ้าเช็ดตัวมาม้วน

คือตอนนี้ในโซเชียลฮิตมากกัน
เอาผ้ามาม้วนแล้วก็โพกหัวเป็นลักษณะแบบนี้
แต่ตอนนี้มาถึงจุดที่พี่ทหารในกองร้อย

ก็บอกเลยว่าดูแบบนี้ก็ดูน่ารักดีเหมือนกันเนาะ
ทาแป้งหน้าขาวเหมือนตอนเด็ก
เด็กพอตื่นไปอาบน้ำแปลงฟันทาแป้งเตรียมกลับบ้าน

โอ้โหวันก่อนไงที่วันนั้นเรานำเสนอคางคก

ไอ้ทรงผ้าของหนูแบบนี้นี่มันฮิตจริงเลยนะ
ใช่เดี๋ยวเอามาให้ดูเพราะว่าในโซเชียลเนี่ยมีเยอะมากค่ะ

เนี่ยคุณดูดิเดี๋ยวดิฉันลองเอามาทำให้ดูดีกว่าวันหลัง

ก็อยากทำให้ดูไม่ได้อยากใส่ให้ดู
เอา ลำบากผมอีกแล้ว